เรื่องนี้ต้องเตือนอุตุเตือนเลยนะฮะ

ตกหนักในหลายพื้นที่กรุงเทพนะคุณนะ

แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ชนบุรีนะมันเกิดเหตุแบบนี้นะครับ
ว่าลมพัดจนต้นไม้ข้างทางโค้นลงมา
ทับรถจักรยานยนต์และทำให้มีคนเสียชีวิต
คุณผู้ชมดูเจ้าหน้าที่กำลังเร่งตัดกิ่งไม้

นี่ฮะ นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่กำลังเร่งตัดกิ่งไม้
ที่ถูกลมพัดแรงหักโค้นอยู่บนถนน
ถนนสายสี่เหนือบางแสนสายสี่เหนือ
ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชมบุรีนะครับ
เป็นเหตุให้ต้นตีนเป็ดขนาดใหญ่เนี่ย
มาพาดถนนแบบนี้และที่สำคัญคุณ
มีคนเจ็บคนตาย
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ของนายพานุวัฒน

เป็นเจ้าหน้าที่บรรเทาสารภัยของเทศบาลเมืองแสนศุกร์

ส่วนคนซ้อนท้ายเป็นผู้หญิงนะครับ
ชื่อนางสาวเอ็มอายุยี่สิบเจ็ดปี
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองแสนศุกร์นะฮะ

และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ด้านของคุณป้าหวั่นดวงสุกอายุห้าสิบสามปี
เป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
ตามหลังรถของคนเจ็บคนตายเนี่ยนะคุณนะ
ถือว่าคุณป้าเป็นผู้รอดชีวิตบุดหวิดนะ

บอกขณะที่ขี่รถตามรถของคนเจ็บคนตาย
มันเกิดลมแรงมากนะคุณ ค่ะ
คุณป้าเห็นต้นไม้ใหญ่ข้างทางโยกเอ็นไปมาอย่างแรง
ป้ายังขี่ฝ่าลมไม่ไหวเลยคุณ
ต้องจอดรถเข้าข้างทาง
ส่วนรถของคนเจ็บคนตายขี่อยู่ด้านหน้า
เขายังขี่ต่อฮะจนกระทั่งมาถูกต้นไม้ล้มใส่รถนะครับ

แต่เห็นตอนต้นไม้มันโค้นมาล้มแล้วก็ทับ
ทำให้มีคนตายนะฮะ

ที่นี่ก็เกิดเหตุลมกระโชกแรงหลายพื้นที่เหมือนกัน

และชาวบ้านถ่ายภาพต้นมะพร้าว

โอ้โหขนาดต้นมะพร้าวมันยังโยกตามลมแบบนี้เลยนะฮะ
คือเกิดลมแรงหลายระลอกในพื้นที่ของพัทธลุงนะครับ
ทำให้มีเหตุต้นไม้ล้มทับบ้านเรือนประชาชน

โดยเฉพาะในพื้นที่เทศบาลตำบลกงหรา

ขณะที่ในพื้นที่ตำบลเกาะเต่า
อำเภอป่าพยอมเนี่ยคุณจะได้เห็นเลย

นี่ฮะนอกจากบ้านเรือนประชาชนแล้ว
คอกหมูฟาร์มหมู ต้นไม้ใหญ่ล้มทับนะฮะ
เป็นเรือนเลี้ยงสุกรของคุณป้าจีราพรพรมแสนสุด
พรมแทนสุดนะครับ
ทำให้หลังคาของเรือนเลี้ยงสุกรมันพังเสียหาย
สุกรบางตัวจากจำนวน สี่สิบสาม ตัวนะคุณได้รับบาดเจ็บฮะ
หลังลมสงบเจ้าของฟาร์มก็ต้องเร่งซ่อมแซม
แล้วก็ต้องการให้หน่วยงานในพื้นที่เข้าช่วยเหลือ
คุณดูหมูสิ หมูมันต้องหลบไปอยู่แบบนั้นนะฮะบางตัวเนี่ยใช่
โดนเศษหลังคามันตกลงมาฟาดใส่นะฮะ
ใช่ค่ะนี่ดูลมแรงต้นไม้ล้มไปแล้ว
ดูฝนตกน้ำท่วมสูงกันหน่อยไหม
ยังอยู่ที่ภาคใต้ค่ะที่ระนองที่บ้านสองแพรก
ตำบลลำเลียงอำเภอกระบุรีเนี่ยนะคะ
ฝนตกต่อเนื่องแล้วน้ำเนี่ยท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน
แต่พอชาวบ้านก็เห็นรถใหญ่แบบนี้ของทหารเขาอุ่นใจค่ะ
เพราะว่าทหารอบตผู้นำท้องถิ่นก็ช่วยกันนะ
ย้ายสิ่งของเอาช่วยกันอำนวยเรื่องเส้นทางสัญจร
แล้วเอารถมารับส่งชาวบ้านด้วย

ก็เลยต้องเร่งโดยเฉพาะผู้สูงอายุย้ายออกไปก่อน
ให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเพราะว่าทางการเขาจัดไว้ให้
แต่ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ

ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันรุนแรงขึ้นกว่านี้นี่ในโรงเรียน
ไปช่วยขนย้ายข้าวของหมดเลยนะคะ